นี่เลยค่ะวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่หนุ่มกัญชัย
อายุเรายังไม่บอกนะคะแต่เราพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ

จะเรียกว่าคู่รักคู่ขวัญ

แห่งรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ

ปกติเราเห็นเขาชอบด่าทอเถียงกันเหน็บแนมในรายการใช่ไหมค

ค่ะหลายคนก็รอดูนะคะว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กันหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามคาดคุณผู้ชมนะคะช่วงที่ต้องเว้นระยะห่างแบบนี้ค่ะ

นี้คุณมดดำเขาลงรูปคู่กับคุณหนุ่มกัญชัยรัวเลย
นะคะไม่เรียกว่าแฟนไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะคะ

โพสต์ทั้งหมดสามรูปนี่แหละค่ะแต่งตัวเหมือนกันทุกรูป

อายุเยอะขึ้นแล้วนะคะขอให้หน้าเด็กอมตะตลอดไป
คนอย่างกัญชัยไม่น่าจะตายยาก

วันเกิดปีนี้นะคะอยากให้ลดความอมหิตลงบ้าง

ไม่เจ็บไม่จนไม่รีบป่วยไม่รีบตาย
ส่วนของขวัญที่พี่หนุ่มอยากได้คือพรมเสือจากอินเดีย

ขอเอาไปให้คนอื่นก่อนเพราะว่ามันขนส่งยากนะคะ
นะขนส่งยาก อาจจะเป็นแบบความแบบชอบส่วนตัวของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ลงท้ายแบบซึ้งมากบอกว่ารักกัญชัยนะ
คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าคู่นี้เขาคบกันมานานนมนะคะ
แล้วก็รักแล้วก็สนิทกันจริง
หลายคนอาจจะแซวว่าโอ้เป็นฟงเป็นแฟนเลยค่ะ

สนิทกันจนรู้ไส้รู้พุงว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะคะทางด้านลูกสาวคนสวยน้องมายูนะคะ

ก็ได้โพสต์คลิปน่ารักอวยพรวันเกิดพ่อหนุ่มค่ะ

เมื่อคืนนี้น้องมายูโวยพรป้าป่าเป็นคนแรกเลย
ขอให้ป้าป๋าแข็งแรงทำงานข้างนอกเสี่ยงตลอด
พวกเราทั้งคู่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ

ค่ะ Happy birthday ค่ะป๊าป๊าหนูรัก
คนสงสัยว่าพี่หนุ่มอายุเท่าไหร่

เมื่อสักครู่พี่หนุ่มอายุห้าสิบสองแล้วคุณผู้ชม
เชื่อหรือไม่ยังหน้าเด็กอยู่มากเลยนะ

ถึงอาจจะไม่ใช่มดดำแต่โวยพรพี่หนุ่มไปเรียบร้อยแล้ว
ดีเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา
ซึ่งพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะมารายการข่าวใส่ไข่

พรุ่งนี้ได้เจอแน่นอนทางไทยรัฐทีวี
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนั่นเองค่ะ